คุณลุงวัยหกสิบสองลงไปเปลี่ยนปั๊มน้ำที่ก้นบ่อบาดาน
บ่อนี้ค่อนข้างลึกนะคะประมาณสิบเมตร

ภรรยาแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
เดี๋ยวไปดูวินาทีในการช่วยเหลือคุณลุงนะคะ
การช่วยเหลือลำบากมากทุกคนก็ลุ้นว่าช่วยขึ้นมาได้
จะช่วยขึ้นมาอย่างปลอดภัยหรือเปล่าค่ะ
นี่ค่ะช่วยขึ้นมาได้ ปลอดภัยด้วยนะคะ
คุณลุงทวินเกรดวงอายุหกสิบ
เป็นชาวตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
กู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูจุดแสวงหาก็ช่วยกัน
ดึงร่างของคุณลุงทวินขึ้นมาลึกสิบกว่าเมตร
ปากบ่อกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
กู้ภัยที่ลงไปช่วยก็คือผูกเชือกกับร่างลุงทวินขึ้นมา
หน้ากากออกซิเจนด้วยนะคะเพราะว่าข้างล่างอากาศหายใจมันน้อยมาก
เนี่ยค่ะ ช่วยดึงกันขึ้นมา
มันกลางทุ่งนาเลยอะ บ้านหนองเสือสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี้เอง
กู้ภัยได้รับแจ้งจากภรรยาของลุงนี่แหละค่ะ
นางสุนีอายุหกสิบสองบอกว่ามาช่วยสามีหน่อยติดอยู่ในบ่อ
บ่อบาดานลึกเป็นสิบเมตรกำลังหายใจไม่ออกไม่มีแรงแล้ว
ปีนกลับขึ้นมาไม่ได้กู้ภัยก็รีบมาโรยตัวลงไปช่วย
แต่ก็ไม่ง่ายนะคะบ่อมันปากบ่อแคบแล้วมันก็ลึกด้วย
กู้ภัยต้องโรยตัวลงไปใช้เวลาอยู่สิบห้านาที
ดึงร่างลุงขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยทุกคนก็ดีใจ
ลุงแกมีสตินะคะยังพูดจาตอบโต้อะไรได้เพียงแต่ไม่มีแรง
แรงไปหมดนะคะรีบส่งโรงพยาบาล
สามีปีนบันไดลงไปพอไปถึงก้นบ่อ

ลงไปครึ่งทางสามีตะโกนขึ้นมาว่าไม่ไหวแล้วหมดแรงหายใจไม่ออก
รีบปีนขึ้นไปขอความช่วยเหลือค่ะ
โทรศัพท์หาอ้วนให้ช่วยหน่อยหาปอเต็กตึงให้นิดนึง โอ้โห หายใจไม่ออกนานเป็นชั่วโมงนะเขาอะ ลุงทวินแกปลอดภัยแล้วนะคะ

ใช่ค่ะพี่อุ๋ยคือลงไปถึงก้นบ่อแล้ว
แล้วหมดแรงปีนขึ้นมาเองไม่ได้แล้วอะค่ะ

คุณหมอบอกว่าอยู่ดูอาการอีกสักคืนนึงก็แล้วกัน
ต้องเตือนกันเลยนะคะบ่อลึกแบบนี้ยิ่งลึก

ถ้าเกิดสองเมตรขึ้นไปอย่าเสี่ยงลงไปตัวเปล่า
ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันลงไปด้วย
นี่ลุงแกบ่อลึกตั้งสิบเมตรกว่า